เราเอาเรื่องของพยานต่างที่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่หน่อย
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหหลายคนจริงที่เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือนายสันทนประยูณรัฐ

และติดต่อให้คนบนเรือพาใครบางคนไปพบที่โรงแรมหรู
เรื่องนี้นะครับนายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล
ไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้
กี่ชั่วโมงคุณ สี่ ชั่วโมง ไปตั้งแต่บ่ายเนี่ยออกมาอีกทีโอ้โหคุณ

เพื่อเป็นทางเลือกให้กับพนักงานสอบสวนในการคลี่คลายคดีนะครับ

โดยเฉพาะข้อมูลบุคคลระดับบิ๊กที่ให้ไปนั้น
ก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่ว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ทางใดบ้างนะครับ
แต่ก็รู้สึกหนักใจเพราะว่าตอนเข้าไปให้ข้อมูล
เจ้าหน้าที่เองไม่ได้เปิดดูเอกสารอะไรเลยผมก็งงอยู่
แม่ผมอุตส่าห์เก็บรวบรวมเอกสารเหล่านี้เอาไปให้ตำรวจ
ตำรวจไม่เปิดดูเลยเหรอไม่สนใจเอกสารของผมเลยเหรอฮะ
โดยคุณสันทนาบอกก็ได้แต่หวังนะว่ารูปแบบคดีนี้จะออกมาอย่างชัดเจนและยุติธรรม
แม้คดีนี้จะมีอำนาจแฝงเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
คุณสันทนะมั่นใจว่าคดีนี้ยังไงก็เป็นการฆาตกรรม
ถ้าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนผมเนี่ยไม่กล้าพูดออกมาแล้วฮะ

แต่มั่นใจว่าในการสอบสวนมันจะไปในทิศทางนั้น
ผมก็มีให้ข้อมูลว่า
บิ๊กคนควรจะเป็นใคร
จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบุคคลบางคน

ผมก็มีให้บ้างนะ
แต่ก็อยู่ที่เขาจะไปสอบสวนไหม
ขณะนี้มันก็อำนาจแฝงที่เข้ามาในสำนวน
มันก็พอสมควรแล้วนะ
มันก็คือผมก็ประชาชนคนหนึ่งอะ
มันก็จะไปสู้กับอำนาจแฝงเหล่านี้

มันก็ผมอาจจะต้องทิ้งระยะเวลา

ไม่เป็นไรผมยังรับผิดชอบทุกคำพูดที่ผมพูด

คุณสันทนาให้สัมภาษณ์อีกว่าผมเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีแตงโม
ไม่ได้มาเพราะการเมืองนะไม่ได้เพราะผลประโยชน์หรือว่าหิวแสงอะไร

ผมเห็นชีวิตแตงโมแล้วเห็นใจครับทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตครอบครัว
สุดท้ายแม้กระทั่งจากไปจากพบนี้ก็ยังถูกกระทำอีก
นี่คุณสันทนะบอกแบบนี้นะครับ
คุณสันทนาบอกจริงนะผมมีพยานบุคคลที่ให้เบาะแส
แต่วันนี้ไม่กล้าพามาที่สพเมืองนนทบุรีเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับการคุ้มครอง

ส่วนกรณีที่นายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมที่ออกมาไลฟ์
หาว่าผมเนี่ยพูดมั่ว ผมอยากจะบอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ถ้าไม่รู้จักอย่ามาทักอย่ามาคุยกัน
ผมก็ขอฝากไปถึงนายตำรวจชุดคลี่คลายคดีด้วยขอให้ทำสำนวนสรุปคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับ
คุณผู้ชมนี่คือความเห็นส่วนหนึ่งของคนที่อยากเข้ามามีส่วนร่วมในคดีนะครับ
เพราะตอนนี้คนที่ให้ข้อมูลแล้วก็อยากมีส่วนร่วมกับคดีเยอะเลย